ส่วนเรื่องนี้หลายคนมักจะเลือก
สร้างบ้านให้ไม่อยู่ติดกับสามแยกสี่แยก

เขากลัวทางสามแพร่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางผีผ่าน
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าเอาเหตุผลทางฝั่งวิทยาศาสตร์เลยนะ
เขากลัวเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยค่ะ
เป็นยังไงคะเข้าไปบ้านทั้งคันเลยเห็นทันไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถ ดูอีกทีดูอีกที
ป๊าบเข้ามาฟื๊บเข้าไปหมด มิดคันเลยค่ะโอ้โ ฮ

พุ่งชนบ้านที่มีลักษณะเป็นตึกสองชั้นเนี่ยเข้าไปแบบ
ไม่เบรกเลยแล้วเข้าไปมิดคันบ้านพังคลืนเลยนะคะ
ในบ้านจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
เจ็บค่ะเคราะห์ดีไม่ถึงตาย
กล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะที่ถนน
ที่อำเภอด่านซ้ายนะคะเป็นสามแยกนาแห้วพื้นที่หมู่หนึ่งจังหวัดเลย
เขาบอกบ้านพังเกือบทั้งหลังสภาพรถโม้ปูนเข้าไปสุดคันเลยค่ะ
ด้านหน้าก็คือเสียบคาอยู่กับตัวตึกแบบนี้

คือบ้านซุดอะบ้านเหมือนเหมือนบ้านสร้างไม่เสร็จแล้วโดนรถโม้ปูนชน

เศษอิดเศษปูนกระจัดกระจายเต็มไปหมด
คนได้รับบาดเจ็บคือคนที่อยู่ในบ้านค่ะ
คุณปวีนาประเสริฐพงศ์เธออายุเจ็ดสิบปีแล้วนะเป็นเจ้าของบ้าน

คนขับรถโม้ปูนที่พุ่งชนบ้านเขาก็เจ็บเหมือนกัน

กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เบื้องต้นตรวจสอบดูไม่มีรอยเบรกแม้สักนิดเดียวจากรถโม้ปูน

คือก่อนตรงนั้นมันเป็นทางลงสะพานด้วย
เลยคิดว่าน่าจะเป็นลงเนินมาแล้วเบรกแตก

ได้คุยกับคุณเรนูนะคะน้องสะพ้ายของคนเจ็บที่บ้านอยู่ติดกันก็บอกว่า
อยู่ได้ยินเสียงดังโครมสนั่นลั่นเลย
หันไปเห็นโอ้โหรถโม้ปูนพุ่งชนบ้านข้าง
ซึ่งพี่สาวเธออะพี่พี่สาวเนี่ย
พี่สามีค่ะก็คือเจ้าของบ้านก็ได้รับบาดเจ็บหัวแตก
จริงในบ้านมีผู้สูงอายุเป็นตายายอีกสองคนแต่

โชคดีมากนอนอยู่ที่ห้องหลังบ้านก็เลยไม่ได้เป็นอันตราย

เพราะว่ารักษณะแบบนี้อยู่ไม่ไหวจริง
แต่ที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นเขาบอกว่า
บ้านหลังนี้โดนแบบนี้มาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เพิ่งโดนรถเมย์เบรกแตกพุ่งชนบ้านไป
เดี๋ยวคือโดนแต่รถใหญ่ทั้งนั้นเลยเหรอ?
ใช่เพิ่งโดนรถเมย์เบรกแตกพุ่งชนบ้านไป
เนี่ยก่อนที่จะเจอรถโม้ปูนเนี่ยเขาเพิ่งซ่อมเสร็จ

พังคลืนลงมาอีกแล้วจ้า
โดนรถชนเข้ามาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย

ก็ครั้งที่แล้วทั้งหลังแต่ครั้งนี้ก็ครึ่งหลัง
แต่แต่สภาพก็คือหมดทั้งหลังเนอะ
ครั้งนี้จะหนักกว่าครั้งทุกครั้งที่ผ่านมา
แล้วเห็นบอกคุณตาคุณยายแกนอนอยู่ที่ไหนครับ?
นอนอยู่ในห้องพอดีรถมันมันมาไม่ถึงห้องสุดท้าย

ส่วนน้องชายเจ้าของบ้านก็บอกนะคะก็
ถามว่ากังวลไหมบ้านอยู่ทางสามแพร่ง

ไม่กังวลแล้วจะอยู่ต่อไหม
คือเขาบอกว่าจะซ่อมหรือจะสร้างบ้านใหม่เนี่ย
ถ้าถามเขาเขาบอกว่าไม่อยากให้พี่สาวสร้างต่อ

เพราะมันชนกันมาแบบนี้สามครั้งสี่ครั้งแล้ว
เหมือนเป็นการเตือนว่าอย่าอยู่เลย

เหมือนกับว่าอย่าอยู่เลย

ลดขึ้นลดลงก็เบานะ
แต่เดี๋ยวนี้เหมือนมันเร็วมากเลย

แล้วจากวันนี้เนี่ย

คิดว่าจะมีการสร้างบ้านในที่เดิมอีกไหม

กลัวมันจะรุนแรงไปเรื่อยก็อยากให้

สวนที่อะไร นี่ค่ะ

มากั้นเอาเชือกมากันไม่ให้